คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอยากจะให้ช่วยเหลือกัน
สำหรับใครที่มีทุนทรัพย์นะครับหรือว่าใครเนี่ย
แน่นอนฮะเรื่องของความรักในตัวสุนัขหรือแมว
อ้าวที่วัดแห่งนี้นะครับที่จังหวัดลำปางครับ
วัดเวรุวนารามเนี่ยเขาต้องดูแลสุนัขจรจัด
รวมไปถึงแมวจรจัดจำนวนมากแต่ช่วงนี้หน้าหนาวมันมา
โอ้โหน่าเห็นใจสุนัขตายไปหลายตัวเลยนะครับ
ตอนนี้ท่านมาขอความเห็นใจใครอยากทำบุญเชิญเลย
ติดตามในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ต้องมาเล่าสู่กันฟังครับเพราะว่าโอ้โหพระท่านเองก็เดือดร้อนนะ
แล้วก็อยากจะให้คนที่เห็นใจมาช่วยเหลือกันนะครับ
สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดลำปางเริ่มหนาวแล้วน้องใบตอง
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบองศาเซลเซียส
คุณว่าหนาวไหมล่ะ ถ้าต่ำกว่ายี่สิบสักสิบห้านี่ก็โอ้จะเยือกแล้วอะ
ยี่สิบเนี่ยสำหรับคนกรุงเทพหนาวมากแล้วนะ
จริงแล้วมันส่งผลกระทบไม่ใช่เฉพาะคนนะใช่ถ้า

ส่งผลกระทบถึงสุนัขจรจัดกว่าสามร้อยตัวและแมวอีกสี่สิบตัว
รวมแล้วสามร้อยกว่าชีวิต
ที่วัดเวลุวนาราม

ไปถามนะครับเจ้าวาดวัดเวรุวนารามพระครูมหาวิชัยอักเดโช
ท่านก็เล่าว่าช่วงนี้ต้องนำซากสุนัขที่ตายในวัดประมาณวันละยัง
วันละหนึ่งตัวนะ โอ้โหต้องมีเสียชีวิตวันละตัวเลยอะ
คือถ้านับเป็นเดือนก็ยี่สิบถึงสามสิบตัวนะ
ที่ต้องป่วยตายอะครับแล้วก็เอาไปเผาอะ

ที่แบบว่ามีจิตศรัทธาแล้วกันแล้วก็อยากจะช่วยเหลือทางวัด
ช่วยได้นะไม่ต้องเป็นเงินก็ได้นะ เป็นยังไงดี
ท่านขอเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าครับ อืม
เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้เอามาให้สุนัขมันสวมใส่
เพื่อบรรเทาอากาศเย็น แล้วก็ขอรับบริจาคอาหารเม็ดยารักษาโรคด้วยหากว่ามีนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งอาหารไม่เพียงพอ
ทั้งอาหารเม็ดแล้วก็โครงไก่ต่างที่พระท่านจะนำมาให้กับสุนัขได้ทานกันนะครับ
อย่างนี้ละกันคุณผู้ชม อยากร่วมทำบุญนะ
ก็สามารถบริจาคทุนทรัพย์ได้ที่บัญชีธนาคารชื่อบัญชีพระอาจารย์มหาวิชัยรัตนโสพลธนาคารไทยพาณิชย์บัญชีออมทรัพย์เลขที่แล้วก็ขึ้นให้แล้วนะครับ
หรือจะนำเสื้ออาหารสุนัขรวมไปถึงยารักษาโรคต่างๆของสัตว์เนี่ยไปบริจาคด้วยตนเองนะครับ
ก็ที่วัดเวรุวนารามถนนสายลำปางเด่นชัยกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม เลขที่บ้านนะครับ
ก็คือสามแปดเก้าหมู่แปดตะบนแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง

โทรได้นะครับโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกันจดตามเลยนะ

แปด หนึ่ง เก้า เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด ผมว่าเอาหมายเลขโทรศัพท์นี้ไปก่อนนี่หมายเลขนี้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
ถ้าอยากจะร่วมทำบุญบริจาคสิ่งของจำเป็นเอาเป็นผ้าก็ได้

เอาไปให้สุนัขพวกนี้มันก็สวมใส่ได้เหมือนกันนะ

แต่ถ้าคุณมีทุนทรัพย์ที่อยากจะบริจาค
ให้ทางวัดไปซื้ออาหารสุนัขให้กับหมาเหล่านี้แล้วก็ก็ได้เหมือนกัน
เลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วโทรไปพูดคุยกันได้นะครับ
เห็นใจนะคือหน้าหนาวเราก็จะเห็นว่าหมาบางที่ก็ต้องสวมเสื้อ

หมาก็หนาวเหมือนกันเนาะ ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ
เห็นใจจังเลยใครอยากร่วมบริจาคอะไรก็เต็มที่กันเลยนะคะ